จากท่อมรณะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคนในครอบครัวเชื่อว่าเนี่ยคือเครื่องกรองน้ำมรณะ ที่ทำให้คุณตากับหลานวัยหกขวบเนี่ย เสียชีวิตคือหลานจมน้ำ แล้วตาเนี่ยลื่นล้มครับ อา ครับ อือฮึ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วทีนี้ครอบครัวเชื่อว่าเอ๊ะมันน่าจะมาจากเครื่องกรองน้ำที่มันมีสารพิษอะไรปนเปื้อนมาหรือเปล่า
แล้วก็ร้องไปถึงหมอปลาให้หมอปลาเนี่ยมาดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำหมอปลาก็ดื่มไปเมื่อวันที่หนึ่งนะ แต่ทีนี้เอาน้ำไปให้อาจารย์อ๊อตรวจที่วันนี้เล่าข่าวนี้เพราะอะไร ครับ
วันนี้ค่ะผลการตรวจน้ำออกมาแล้วคุณผู้ชมเออ เพราะว่าเขาตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์ออสบอกว่าในน้ำเนี่ยมันมีสารฟีนอลซึ่งมันเป็นสารพิษอาจารย์ออสบอกว่าเอ้ยสารเนี้ยไม่ควรอยู่ในน้ำดื่มทุกชนิดนะสารฟีนอลเนี่ยมันอันตรายคือถามก่อนว่าเอาไปใช้ทำอะครับมันมีสารพิษปนเปื้อนนะ ใช่ไหมเออไรได้บ้างอาจารย์ออสสารฟีนอลเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าเขาจะมาใช้ในการตั้งต้นผลิตพวกสีย้อมผ้า สารเคมีกำจัดวัช ครับ
แล้วคุณคิดดูสิถ้าเจ้าสารฟีนอลเนี่ยมันไหลเข้าสู่ระบบเลือดเนี่ยถ้าเกิดได้รับในปริมาณเกิน สี่จุดแปด มิลลิกรัมเนี่ยนะตายได้ใน สิบห้า นาทีเลยนะคะครับ
แล้วมันอันตรายมากคือถ้าเกิดว่าเป็นพิษเฉียบพลันเนี่ยเวลาไปสัมผัสจะระคายเคืองผิวหนังเยื่อบุตาทางเดินหายใจ
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าเรากินเข้าไปเนี่ย สี่จุดแปด มิลลิกรัมเนี่ยตายได้ใน สิบห้า นาที
เดี๋ยวฟังอาจารย์ออสอธิบายหน่อยค่ะ
นี่นี่คือผลการวิเคราะห์ที่เราเจอนะครับ
นี่คือสารที่เราเจอในน้ำในน้ำขวดนี้นะครับ
เราเจอในน้ำขวดนี้ก็คือ อนุพันธ์ของฟีนอลตัวนี้นะครับ

ตรงกันเป๊ะเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยปกติมันเราจะเจออยู่ในกาวนะฮะ
ในกาวในพลาสติกในโพลิเมอร์อะไรพวกนี้เป็นสาร ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ซึ่งมันหลุดไปในน้ำดื่ม ขวดนี้ได้ยังไงก็ยังงง
เนี่ยขวดนี้ โอเคนะเนี่ยเราเจอตัวเนี้ยตัวเดียวเลยโดดๆเลย
อันนี้ก็คือน้ำที่คุณหมอปลา ดื่มไป
ข้อมูลนะครับของอนุพันธ์ฟีนอลตัวนี้นะครับ
ค่อนข้างจะมีพิษฉับพลันนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษ ต่อสัตว์แล้วก็ต่อมนุษย์นะฮะ

แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์โชว์กราฟให้ดูนะบอกว่าจริงแล้วถ้าเป็นน้ำธรรมดาน้ำที่ไม่มีสารปนเปื้อน
ไม่มีสารพิษผลออกมากราฟมันจะต้องนิ่ง
แต่กรณีนี้ตรวจพบอนุพันธ์ของฟีนอลแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากด้วย

คืออย่างที่บอกไงเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารเคมีต่างๆพวกนี้
แต่เอ๊ะหมอปลากินไปไม่เป็นไรเลย
คือหมอปลาเนี่ยเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะฮะหมอปลาหลังจากที่ได้รู้ข้อมูลจากอาจารย์ออสแล้วว่ามีสารบางอย่างอยู่ในน้ำเนี่ยหมอปลาเปิดเผยแบบนี้
วันที่ผมเดินทางไปดูบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยผมไปดื่มน้ำในก๊อกน้ำเนี่ยสองอึกตอนนั้นไม่กล้าพูดอะไรมากค่ะ
แต่มันเกิดอาการอะไรบ้างนะหมอปลาบอกแบบนี้ผมเกิดอาการอาเจียนเลยพอกลับถึงบ้านเนี่ย
ดวงดียังไม่ถึงคราวตายเพราะผมเนี่ยอาจจะได้รับสารพิษในปริมาณน้อย
หลังจากนั้นอีกวันนะผมท้องเสียเลยแต่ว่าผมก็ไม่กล้าพูดไป
ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะไปกล่าวหาว่าบ้านเขาเนี่ยวางยาพิษอะไรกันหรือเปล่า อืม
หมอปลาก็เลยไม่พูดแต่ว่าถามว่าผมมีอาการไหมผมมีอาเจียนด้วยท้องเสียด้วย
ก็นี่ไงสิ่งที่หมอปลาดื่มน้ำไปเนี่ยคือมันอาจจะเจือจางเจ้าสารตัวนี้
เพราะว่าอาจารย์ออสบอกว่าถ้าเกิดได้รับมากเกิน สี่จุดแปด มิลลิกรัมตายได้ใน สิบห้า นาทีนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้ไปเจอกับคุณยายค่ะ
คุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าจริงๆเครื่องกรองน้ำเนี้ยซื้อมาใช้สักปีกว่าละ
แล้วก็ต่อน้ำปลาปลาเนี่ยเข้าเครื่องกรองโดยตรงเลยถามว่าคุณยายยายมีถังเก็บน้ำอะไรหรือเปล่า
ยายบอกว่าไม่ได้มีถังเก็บน้ำนะแล้วทุกคนในบ้านเนี่ยดื่มน้ำจากเครื่องกรองนี้ทุกวันเลยค่ะ
แต่พอตาเสียชีวิตไปเนี่ยนะทั้งบ้านเลยเลิกดื่มน้ำจากเครื่องกรอง
แล้วก็ไปซื้อน้ำแบบน้ำบรรจุขวดนะคะเอามาดื่มแทนกลัวสิ
ซึ่งพอรู้ผลจากอาจารย์ออสนะว่าน้ำจากเครื่องกรองเนี่ยมันมีสารพิษปนเปื้อนนี่ตกใจเหมือนกัน
แล้วคุณยายบอกว่านี่หรือเปล่าเลยเป็นสาเหตุให้ตากับหลานเนี่ยตาย
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะตาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอะค่ะ ตกใจเหมือนกันนะ ว่าทำไม มาจากไหนอะ เราก็กินทุก วันกินใช้อยู่ทุกวัน อยากรู้อะก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ เออ แล้วคนดีๆแล้วตายไปทำไงอะพี่ ตอนเช้ายังแข็งแรงอยู่ตอนบ่ายเป็นอย่างเงี้ยใครไม่ตกใจมั่อืม อืม แล้วเราก็กิน ใช้ตลอดอืม ว่ามันเป็นสาเหตุให้ อืม งอะ
โอ้เช้ายังแข็งแรงอยู่บ่ายเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะทีนี้ก็ไปสอบถามยายทวด
ยายทวดที่เลี้ยงน้องทีวัยหกขวบเนี่ยนะคะซึ่งก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยหลานเล่าให้ฟัง
บอกว่าไปดื่มน้ำที่บ้านหลังนี้มาแล้วหลังจากนั้นก็ไปเจอศพน้องในคลองหลังบ้าน
แล้วยายทวดเนี่ยไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่าเอ๊ะตาเนี่ยจะมีการวางยาฆ่าฆ่าหลาน
แล้วก็เชื่อว่าคงจะไม่มีใครวางยาทั้งคู่หรอกแต่ว่าสงสัยไงว่าน้ำเนี่ยมันมีพิษได้ยังไง
ซึ่งพอตอนนี้รู้ผลแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยายทวดเองก็ยังทำใจกับการสูญเสียลูกชายคือคุณตา
แล้วก็ตัวน้องทีเนี่ยซึ่งมีศักดิ์เป็นเหรนไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เนี่ยนะเวลาที่เวลาที่ไปที่บ้านเนี่ยก็จะมีการเอาอาหารเอาน้ำดื่มเนี่ย
จุดทูปแล้วก็เรียกเหรนเรียกลูกมาทาน
เรียกวิญญาณนะ ใช่ค่ะเอาฟังเสียงยายทวดหน่อยค่ะ
เข้าเครื่องกองที่บ้านนี่ก็มีก็เหมือนกันเนี่ยก็มีแทบทุกบ้านเครื่องกองอะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันแล้วว่ามันไปมาได้ยังไง

เขามาทำบ้านนี้เขารักรักไอ้ตัวหลานของเขายิ่งกว่าหัวแก้วหัวแหวนเขาอีก
คือตอนนี้คนในบ้านมีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันแล้วนะฮะ
แล้วก็หลานของคุณตาผู้ตายก็บอกว่า
หรือมันอาจจะเกิดจากเรื่องของขวดน้ำที่กรอกน้ำหรือเปล่า

ไม่เกี่ยวกับน้ำในเครื่องกรองเครื่องอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจหาสาเหตุให้เจอนะฮะ
ส่วนทางด้านพ่อของน้องทีนะ
พ่อของน้องทีก็บอกว่าคือได้รับทราบผลจากอาจารย์ออสเหมือนกัน
แต่ยังรู้สึกสงสัยด้วยว่าสารดังกล่าวมาจากไหน
คือตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าเกิดจากเรื่องของเครื่องกรองน้ำตรงนี้

รอสาเหตุการเสียชีวิตรอผลชนะสูตรจะออกมาก่อน
เพราะตอนนี้ส่งทั้งศพของคุณตาศพของน้องที
ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปชนะสูตรรอบสองแล้ว
ค่ะเดี๋ยวต้องรอผลประมาณสักเดือนเดือนครึ่ง
ใช่ สี่สิบห้า วัน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลออกมา
แล้วมันแน่ชัดว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร

ใช่นะฮะแล้วก็จะนำผลทั้งหมดเนี่ยคุณ

ในเรื่องของสภาพจิตใจของครอบครัว
เพราะยังรู้สึกย่ำแย่อยู่แต่ต้องใช้ชีวิตกันต่อไป